ส่วนอีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ก็ต้องเคลียร์กันนิดนึง
อดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคู่นี้หรือเปล่าแล้วก็โพสต์ยาวมากเลยค่ะหลังจากที่พี่แจงปุณณาสาเนี่ยโพสต์ข้อความ
ร่ายยาวประมาณว่าสามีเคยให้สัญญาว่าจะไม่นอกใจไปมีคนอื่นให้
ภรรยาต้องหนักใจเพราะผมเป็นคนค่อนข้างซีเรียสกับเรื่องแต่งงานมากพร้อมกับแคปชั่นถามว่าคุณพี่คุณพี่อย่าลืมคำมั่นที่ให้กับค่ะ

วันนี้คุณพี่ก็ลืมใช่หรือไม่เจ้าคะ
คุณหลวงของน้องลงวันที่ ยี่สิบสี่ทับแปดทับห้าหก ด้วยนะคะ
เท่านี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ทำเอาเหล่าชาวเน็ต
มโนกันไปต่างนานานะว่าเอ๊ะ
หรือว่านุ่มแจ๊ดจ๋ากำลังจะนอกใจภรรยาหรือเปล่า
หรือว่าลืมคำมั่นสัญญาเรื่องอะไรกันไปแน่
ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็มีโอกาสได้เจอกับพี่แจ๊ดนะ

ซึ่งพี่แจ๊ดเองก็ยอมรับแบบแมนบอกว่า
เอ้าก็เคยมีนอกกายภรรยาไปบ้าง
แต่ไม่เคยคิดจะนอกใจ
อะเอ๊ะ โอ้เอ้ยมันยัง ไงอะกำกวมมากเลยไปฟังกันดู ค่ะ เดี๋ยว ไม่ตอบอย่างนี้จริงเหรอ อืม นอกกายนอกกายแต่ไม่ได้นอกใจ แล้วถามว่าหนึ่งเป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรก มีทุกคน

สัญญากับเมียว่าจะไม่อีกแล้ว ซึ่งผมพูดต่อหน้าตรงนี้แล้ว

ถ้าทำคือเอาง่ายพูดตามภาษาชาวบ้านเป็นคน พอเราผิดแล้ว ก็บอกเมียนะก็ขอโทษเมียร้องไห้ด้วยนานแล้ว นานแล้ว
ไม่มีไม่มีอีกเลย ไม่แล้วจริง

รักเมียคนเดียว

โอ้นี่ไงเขาบอกว่าคือจริงมันเกิดเรื่องนี้มานานแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว
อดแว่นมาให้ดูดูสายตาของพี่แจ๊ดไม่มีโกหกแน่นอน

แต่ว่าได้ยินอย่างนี้แล้วก็แอบของขึ้นแทนคุณแจงนะคะ

แต่ว่าเขาก็มีขอโทษอะไรกันไปแล้วไง